แล้วก็แบบทานเข้าไปปรากฏว่าเป็นอาหารเป็นพิษ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่อยู่ที่มาเกานี่นะ

ไม่ได้ลุกไปนู่นนี่ไปอะไรนอนอย่างเดียว
เพราะว่าทั้งอาเจียนอาเจียนเนี่ยเหมือนคนอดอดยาถ้ำกระบอกอะ
พุ่งอย่างนี้ปื๊ดปื๊ดอย่างนี้

โอ้โหหมดแรงนี่วันนี้ยังเป็นอยู่เลยเนี่ย

สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นที่ผมอยากจะบอกคืออะไรรู้ไหมครับว่า

ถ้าคุณผู้ชมได้ชมข่าวใส่ไข่จากไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยนะฮะ ค่ะ
ถ้าได้ดูวันที่อาจารย์ช้างกับหมอลักษณ์มาบอกเนี่ย
ดวงผมเนี่ยเขาบอกเลยว่าจะป่วยตั้งแต่ต้นปี

วันที่สามผมป่วยเลย

ใช่ราศีผมเนี่ยกรกฎเนี่ยปีนี้

ซื้อลอตเตอรี่เมืองไทยไม่เคยถูกเลยถูกลอตเตอรี่ญี่ปุ่น

ดีใจมากเลยถูกตัวเดียวเขามีเลขตัวเดียวด้วยนะ

สามร้อยเยน
สามร้อยเยนอย่าคุยดีกว่าอย่าคุยดีกว่า

สองร้อยจะคุยทำไมได้สองร้อยเนี่ย

นี่เดี๋ยวจะไม่สบายปากบวมด้วย
บอกคุณผู้ชมก่อนว่าไลน์มาพูดคุยกับเรากันได้นะคะ
ใครป่วยไม่สบายอากาศเป็นยังไงทางใต้
ตอนนี้น้ำไปถึงไหนท่วมเยอะขนาดไหน

แอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐก็สามารถดูได้ถูกต้อง
ย้อนหลังได้ด้วย ได้ด้วยเที่ยงคืนจัดไป

ดีค่ะมาวันนี้เรื่องแรกก็เป็นเรื่องเล่าในหลวง
ตอนเหรียญโอลิมปิกค่ะพลตรีจารึกอารีราชการัน
เลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
ที่ทำงานกีฬาเพื่อประเทศชาติมาอย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะ
เคยได้มีโอกาสเข้าเฝ้าในหลวงราชการที่เก้า

คือวันที่นำนักกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลในกีฬาโอลิมปิกเกม สองพันสี่
จากกรุงเอเทนประเทศกีสนะคะ
เข้าเฝ้าทุนกล้าวถวายเหรียญรางวัล
เพราะว่าพระองค์ทรงนำเหรียญที่นักกีฬาทูลเกล้าใส่ตระก้า
เหมือนกับว่าจะทรงเก็บไว้ส่วนพระองค์
ก่อนจะมีพระราชปฏิสันธารกับนักกีฬาเป็นเวลานานมาก
หลังจากที่ในหลวงมีรับสั่งกับนักกีฬาเสร็จ
พระองค์ได้คืนเหรียญรางวัลให้กับทุกคน
และรับสั่งว่าทุกคนไปทำมาด้วยหยาดเหงื่อ
ควรเก็บไว้เป็นเกียรติยศให้กับวงตระกูล
เพราะว่าโอลิมปิกเกมต้องคัดเลือกเข้าไป

การได้เหรียญทองในโอลิมปิกหนึ่งเหรียญ
เป็นการทำให้ทั่วโลกรู้จักประเทศของตัวเองได้ง่ายและเร็วที่สุด
วันนั้นได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยน้ำตาไหลเลยค่ะ
พลตรีจารึกก็ได้เล่าให้กับพวกเราได้ฟัง อืม
อีกหนึ่งเรื่องนี่หน้าหนึ่งวันนี้เห็นไหมคะ
บอกว่าพระสงฆ์ทั่วประเทศก็สวดถวาย
ให้กับในหลวงราชการที่เก้าพิธีใหญ่มากที่วัดพระแก้วนะคะ
เมื่อวานนี้วันที่ ห้า มกราช่วงเวลาประมาณ สี่โมงเย็น
ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ในพระบรมมหาราชวังมหาเทราสมาคม
ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีพระพรมมุณีวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมาราม
กรรมการมหาเถรสมาคมเป็นประธานในพิธีค่ะ
ต้องบอกว่ากว่า สี่ร้อย รูปเลยทีเดียวได้เข้าร่วมในพิธีนี้
โดยจัดที่นั่งทั้งภายในบริเวณองค์พระอุโบสถ
แล้วก็ภายในกำแพงวัดรอบพระอุโบสถด้วย
บรรยากาศภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
ก็คลาคล่ำไปด้วยประสบนิกรจากทั่วทุกทิศที่มาร่วมงาน
เรียกว่าเสียงดังกระหึ่มกล้องวัด

อ้าวโอเคอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีนะฮะหน้าหนึ่งอีกเหมือนกัน
แต่เรื่องต่อไปนี่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะดี
ไม่ค่อยจะดี ไม่ค่อยจะดีหรือว่าไม่ดีเลยดีกว่า

พอลงเครื่องเสร็จปุ๊บแล้วเห็นข่าวนี้ผม
เขาไปทำอะไร ผมเหรอฮะไปพักผ่อน
เห็นบอกว่านั่งไม่ออกเลยนี่ นั่งไม่ได้แต่นอนอย่างเดียวไง
โอเคเมื่อข่าวนี้นะฮะตำรวจจับตัวไอ้ตั้มนะฮะ
ตั้มจอมชั่วนะครับมือฆ่าบัณฑิตมสวทำแผนนะฮะชาวบ้านนับร้อยเนี่ย

เนี่ยนะฮะก็คือเรียกว่าทางพลตำรวจโทนะฮะสานิตมหาถาวรนะครับ
เหมือนกับเป็นตำรวจน้ำดีนะพูดถึงตอนนี้เนี่ยนะ

คือไปจับมาได้แล้วที่สนโคคราม
ประชุมวางแผนนำตัวนายกิติกรวิกาหะหรือว่านายตั้ม
นะครับอายุเนี่ยนะฮะยี่สิบหกปีนะครับผู้ต้องหาใช้วุฒิมีดแทงแล้วก็ปาดคอบัณฑิตมสวนะ
ชี้จุดเกิดเหตุบริเวณปากซอยสุขคอนทสวัสดิ์ยี่สิบเจ็ด
แถวบ้านผมเลยนะย่านราชพร้าวกรทมนะฮะ
ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนนะที่ติดตามเป็นจำนวนมากเพื่อรอทำข่าว
นะครับคือหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะนายกิติกรเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์
ของนายพลชัยเรียงภาวาที่อยู่ในระหว่างการหลบหนีอยู่
แล้วก็หลบหนีไปได้ทางถนนประดิษฐ์มูลธรรม
โดยมีตำรวจแล้วก็ทหารประมาณหนึ่งร้อยนายดูแลความเรียบร้อยอยู่นะครับ
เนื่องจากมีประชาชนในที่เกิดเหตุนี้นะฮะจำนวนมากที่รอต้อนรับ

รับนะฮะคือเรียกว่าพอไปเนี่ยเกือบจะโดนกระทืบตาย

อืม คือผมบอกเลยว่าใครเห็นภาพที่มันฆ่าคนเนี่ยนะในใน
ในคลิปนี้ เนี่ยนะฮะ ผมก็เห็น หนูเห็น

จริง คือน้องคนนั้นเนี่ยพยายามที่จะต่อสู้
เพื่อที่จะเอาโทรศัพท์ของตัวเองคืน
แล้วไอ้เนี่ยมันก็เอามีดเนี่ย
แทงที่ตัวก่อนเลยที่ เห็นเนี่ย แทงเขาเลย
แทงเสร็จโอ้โหผมเห็นเนี่ยเลือดติดอยู่นี่นะฮะ
เสร็จปุ๊บก็ เหมือนกับปาดที่คอ เสร็จปุ๊บพอจับได้รู้ไหมมันพูดกับตำรวจว่ายังไง อืมคอ เห็นที่อาที่
ให้สัมภาษณ์ใช่ไหม เออบอกมันแค่ทำแบบเหมือนกับเฉียวๆมันแบบไม่ได้
ตั้งใจที่จะทำอยากจะให้ฟังเออเหมือนกับความสองข้างด้วยเหมือนกับให้ความ

กับมันมันฆ่าคนให้มันเป็นทำอะไร เนี่ยเนี่ยดูสิ ไม่
วันนั้นเนี่ยนะมันก่อเหตุตะเวนไปสี่ที่ที่มันทำเนี่ย
แล้วฆ่าคนตายไปคนหนึ่งรู้สึกจะไปเอาไอโฟนอีกที่หนึ่ง

คือน่าจะติดแล้วอยู่ยาวไปเลยไม่ต้องออกแล้วก็ได้ หรือไม่ ผมว่าต้องประหาร
คือต้องพอสักทีกับไอ้การที่แบบว่าเดี๋ยวลดท่งลดโทษให้มันเนี่ยไอ้คนแบบนี้
มันออกมานะมันก็ไม่รู้สำนึกแล้วมันก็มาทำอีก ใช่
คิดว่าเข้าไปแล้วแป๊บเดียวก็ออกมาได้ จริงๆ
แล้วยิ่งประเภทแบบพวกวัยรุ่นเนี่ยนะที่อายุยังไม่ถึง สิบห้า
เนี่ยแล้วก่อเหตุฆ่าคนตายเดี๋ยวนี้มีนะ
ออกมาพอโตขึ้นมามันก็เป็นโจร
จริงๆคือแบบต้องมีอะไรที่มันแบบเป็นมาตรการที่แบบ คุมเข้มจริงๆสัก ทีอะ หรือไม่ก็ต้องตัดมือมันทิ้งไปเนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ย อืมที่ มัน ใช่ เขาจะได้ไม่กล้าเออ ก็เอานู่นดิของเมืองแขกเข้ามาใช้สิกฎหมายแบบใช่ ใช่จริงๆกฎหมายต้อง รุนแรงนิดนึงอืม เออ กฎหมายบ้านเรา ทำไมถึงแบบ คืออย่าง
มันยิ่งได้ใจไงเดี๋ยวทำกูออกมากูทำอีกแล้วกูก็
ใช่ อะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อน
เพราะว่าเราเมาส์ตอนต้นไปเยอะมาก

เดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังสักครู่ค่ะ อ่าเดี๋ยวกลับมาครับ
สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส เอาละค่ะกลับมาเรื่องสถานการณ์น้ำท่วม

ก็มีน้องคนหนึ่งอยู่ที่นั่นนะฮะก็ไม่สามารถที่จะกลับมาได้เลยเดี๋ยว
เพราะว่าน้ำเนี่ยได้ทะลักนะอันดับแรกเนี่ยเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราชนะท่วมถึงประมาณสักสิบเซนติเมตรนะ
เครื่องบินลงจอดไม่ได้ ต้องบินกลับดอนเมืองกันหมดเลยนะคะ
แล้วก็ถนนสายเอเชียเนี่ยสี่สิบเอ็ดสายสายที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นอัมพาตหมดเลยทีเดียว
ค่ะแล้วหลังจากเกิดฝนตกหนักเนี่ยหลายชั่วโมงมากนะคะที่พื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ทำให้ระดับน้ำท่วมเนี่ยสูงขึ้นอีกนะคะ แล้วก็การสัญจรไปมาเนี่ยก็ยากลำบาก ค่ะ
โดยเฉพาะสายถนนราชดำเนินนะฮะมีน้ำท่วมขัง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
หลายช่วงเลย ไม่เคยท่วมหนักขนาดนี้มาก่อน ในรอบ ยี่สิบ ปีเลยนะ
จะต้องอพยพราษฎรนะฮะไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะฮะแล้วก็ขนข้าวของเนี่ยหนีขึ้นไปทางที่สูงๆกันเลยทีเดียวนะ คะ ค่ะ
ด้านในแพทย์ทรงเกียรติก็บอกมาบอกว่าน้ำท่วมตรงบริเวณโรงพยาบาลก็จริง
แต่ว่าในโรงพยาบาลเนี่ยนะคะก็ยังสามารถที่จะให้ บริการ ผู้ ป่วยได้ เลยทีเดียวนะ คะก็ รักษา พยาบาล ดู ได้ อืม
เมื่อทราบข่าวแบบนี้นะคะเขาก็รายงานมาทันทีเลยนะคะ
ว่าระดับน้ำท่วมขังรันเวย์สนามบินนครศรีธรรมราชหลายจุด
ระดับน้ำท่วมที่รันเวย์ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
แล้วก็จึงทำให้สายการบินต้องกลับไปสนามบินดอนเมืองอีกครั้ง
ล่าสุดเนี่ยนะทางท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชนะฮะ
ก็ประกาศห้ามสายการบินทุกเที่ยวบินจากสนามบินดอนเมืองนะ
บินลงท่าอากาศยานนครศรีธรรมราช
ตั้งแต่วันที่ หก มกราคมนะปี หกสิบ นี้นะไปจนถึงเวลาเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ นาฬิกา
ของวันที่ เจ็ด มกราก็คือพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ดังนั้นเนี่ยถนนสาย สี่สิบเอ็ด นะฮะสายเอเชียเนี่ยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นสายหลักนะใช้ในการเดินทางเข้าไปสู่ในกรุงเทพ
ดังนั้นกรุงเทพสู่ภาคใต้
ก็ถูกน้ำท่วมนะถนนที่บ้านถ้ำใหญ่นะ
ตรงแถวทุ่งสงนะก็จะมีรถทุกชนิดผ่านไม่ได้
เกิดน้ำหลากท่วมนะฮะและชุมชนใกล้เคียงนะคะ
แล้วก็ไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ต้องตัดกระแสไฟฟ้าที่ชุมชนบ้านต้นพยอม
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนแล้วก็รถยนต์
หรือว่ายานพานะของประชาชนที่ติดอยู่
นี่ท่วมสูงมากนะในตัวเมืองทุ่งสงน้ำลดแล้ว
ของฝ่ายเสื้อผ้าผมคนหนึ่งชื่อน้องนิวอยู่ที่ตรัง
นั่นเหรอคะ เข้าเมืองไปแล้ว มาอยู่ที่ตรังก็ท่วม หมดเลย นะฮะ ใช่ฝนตก
บอกมีที่อะไรนะสมุยใช่ไหม สมุย
ว่าตอนนี้ที่สมุยเองก็ท่วมสนามบิน
ก็ไม่สามารถที่จะให้เครื่องบินลงได้เหมือนกัน

สวัสดีค่ะ นี่นะคะ อ่านี่นะ
เป็นไงบ้างฮะอะเอากล้องกล้อง จับพี่เปรี้ยวหน่อย กล้องไปเอากล้องไป เละเทะไปหมดเลยค่ะ สมุย อืม สมุยท่วมขนาดไหนคะพี่เปรี้ยว เยอะมากมากตรงหน้า
อนันทราเนี่ยนะคะ น่าจะประมาณเกือบถึงนมอะ ค่ะ ฮะ อ๋อเหรอ ถึงหน้าอกขอให้ใช้คำว่าถึง

ท่วมถึงด้วยไหมคะ ที่บ้านพี่เปรี้ยวท่วม อะไรนะ
ด้วยไหมคะ บ้านพี่ไม่ท่วมเพราะพี่อยู่บนภูเขาไง คะข้าง ล่างเนี่ยคือคือเหมือนเวลาจะไปเฉวงเนี่ยก็จะไปไม่ได้เลยเพราะมันมันบล็อกหมดไงคะตรงสนาม บินก็ท่วม พอจะไปถนนใหญ่ก็จะตรงหน้าเซ็นทรัลนะคะบริเวณเป็นที่เป็นพลุอะรถเมล์เคยเห็นใช่ไหม ที่ พี่เคยพาไปอะ ตรงนั้นอะ น้ำก็ จะทะลักออกมาอ่าเขาอยู่ ข้างบน ยังสูง อยู่ อ๋อ โอเค ค่ะ ค่ะ ฮะฮะฮะ ฮะ เคย อยู่ค่ะ นี่พี่ พี่เปรี้ยวอยู่ ที่ร้าน ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านไหมคะ
หน่อยขอดูสภาพร้านหน่อยฮะพี่ ร้านพี่เปรี้ยว

ไปถ่ายมาไหม เอาพี่อยู่ที่ไหน Fisherman. วันนี้พี่ไม่ได้ไปเฉวงค่ะ มาไม่ได้

อยู่ตรงมายะที่จอไม่เป็น๓๕๕

ไหนกล้อง กล้องเปลี่ยนหน้ากล้อง เออนั่นนั่นนั่น

เห็นบอกฝรั่งฝรั่งไปไหนไม่ได้กันเลยเหรอพี่เปรี้ยว
ฝรั่งก็ติดอยู่ที่เกาะสมุย

มันไปหาซื้อโฟมโฟมโกนหนวดไม่ได้ อ๋อ

ไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ พี่ก็เลยบอกว่าที่ร้านอะ
ไม่ได้รับโกนหนวดมันก็บอกว่าหนวดมันยาวมากแล้วไงคะสองคน
พี่ก็เลยว่าเอาก็เอาวะคนละพันสอง เออก็ยังดี
รับโกนหนวดไปด้วยเลยในช่วงนี้
พี่เปรี้ยวค่ะแล้วตอนนี้ธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะ
คือท่วมมากี่วันแล้วอะพี่เปรี้ยว
ท่วมมา กี่วันแล้ววะสามวันแล้วนะคะ
สามวันแล้วแสดงว่าธุรกิจที่นั่นก็ปิดหมดวันนี้ทำอะไรไม่ได้
แกก็ไปไหนไม่ไหวแกก็ถ่าย

ขอบคุณพี่เปรี้ยวที่เป็นแฟนรายการอยู่ที่สมุยนะฮะ

ต่างชาตินักท่องเที่ยวนั่งทำเล็บอยู่
ที่พื้นก็เป็นน้ำหมดเลย

สงสารนะตอนนี้เห็นบอกฝรั่งไปไหนไม่ได้เลย

มุยนี่ท่วมหนักมากเหมือนกันนะครับ

ขังสุนัขหรือขังหมาเนี่ยนะเกือบร้อยจนแห้งตายคากรงไหล
หลายหลายตัวเลยเขาว่าอย่างนั้น นะครับ จับไปทำไมอย่างนั้น
เขาบอกว่าประสุทธิ์แม่ริมเนี่ยฮะเดินขึ้น

แม่ค้าเพาะหมาตามตลาดนัดเนี่ยนะครับหลังพบว่าขังสุนัขนะฮะทั้งชิสุ
อมชิวาว่าพุดเดิ้ลบางแก้วเกือบร้อยตัวนะอยู่ในฟาร์มหลังค่ายทหารแม่ริม แล้วก็ปล่อยให้อดข้
อดน้ำนะจนบางตัวเนี่ยแห้ง ตายอยู่ เนี่ยดูดิแห้งอุ๊ย สงสาร
เนี่ยตัวตัวผอมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมแห้งตายเลยเนี่ย ไม่ไม่เข้าใจก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ใช่เราจะเพาะเพื่อ แล้วทำไมอืม
ล่าสุดนะฮะนายเรืองศักดิ์ศรีหยาบนะฮะ

เชียงใหม่นะครับได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานนะฮะสอบสวนที่สพแม่ริม
ให้ดำเนินคดีป้าพลิ้งหญิงชาวบ้านที่เพาะเลี้ยงสุนัขตามตลาด
โดยกักขังสุนัขนะฮะในกรงแบบเลี้ยงแบบแคบ
นะฮะในป่าละเมาะหลังค่ายทหารทั้งหมด เก้าสิบเจ็ด ตัว
บางตัวนะคุณผู้ชมครับก็บอกมีสภาพนะฮะร่างกายเนี่ยผอมโซไม่ได้กินอาหาร บางตัวเนี่ยขาดน้ำจนกระทั่งขาดใจตายไปเลย ซึ่ง เข้าข่ายนะเป็นการทรมานสัตว์นะครับต่อมานะฮะเจ้าหน้าที่มูลนิธิอนุรักษ์ช้างและก็สิ่ง โอ๊ย อืม เออ
ดล้อมนะฮะเข้าไปช่วยเหลือสุนัขออกมาได้ทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดตัว มีทั้งชิสุปอมเมเรเนียนชิวาว่าพุดเดิ้ลบางแก้วไซบีเรียนฮัสกี้
พร้อมนำไปดูแลนะฮะเพื่อที่จะรักษาบาดแผลแล้วก็อาการป่วย
ก่อนจะประกาศหาผู้มีอุปการะคุณเนี่ยนำไป เลี้ยงต่อไป รับไป เลี้ยง อื
เขาบอกว่าป้าพริ้งเป็นเจ้าของสถานที่เพาะเลี้ยงสุนัขไม่ได้มาตรฐาน
ก็เรียกว่าตอนนี้ตำรวจได้มีการออกหมายเรียกสองครั้ง
มาก็จะออกหมายจับแล้วนะฮะ นี่ไง อืม
คือไม่รู้ว่าตอนนั้นอาจจะเพาะเพื่อจะไปขาย

แต่ก็ขังเขาจนกระทั่งปล่อยเขาอดข้าวอดน้ำบางตัวเนี่ยอดน้ำจนตาย
ลองคิดดูดิเป็นมนุษย์ถูกจับขังอยู่แล้วไม่มีอะไรให้เขากิน

และให้หมาตะกุยหน้าป้าพิ้งสักสองสามที
อุจจา เมื่อกี้เขาบอกว่าเชียงใหม่ฝนตกมาสามวันแล้วหนาว

มา ช่วงหน้าแล้วเหรอคะ?
ช่วงหน้าแล้วเหรอช่วงหน้าละช่วงหน้าค่อยกลับมาข่าวใส่ไข่มาใส่ไข่บันเทิงกันต่อช่วงหน้า ค่ะ โอเค

สนับสนุนโดย All New Innova Crysta กลับมาใส่ไข่บันเทิงกันต่อค่ะ นะฮะ
วูดดี้นะฮะปิดตำนาน เก้า ปีนะครับ

หลังจากสารอุทธรณ์ตัดสินคดีหมินประมาทไฮโซแชมป์นะฮะ
พร้อมปิดฉากรายการวูดดี้เกิดมาคุยกับทางช่องเก้า
ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา เก้า ปีนะฮะ
โดยจะออกอากาศตอนสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยนะครับบอกว่า
จากเหตุการณ์คดีหมินประมาทไฮโซแชมป์นะครับ

มันทำให้ตัวเราเนี่ยทบทวนตลอดเวลาว่าทำไมเราถึงพลาดสักขนาดนั้น
แล้วโดยเฉพาะกับการตัดสินล่าสุดเนี่ยนะฮะ
มันทำให้เหมือนกับเรามีสติมากขึ้นในการพูดในการจัดรายการ
ไม่ใช่ว่าเราจะเปิดปากแล้วพูดได้ทุกอย่างในโลกนี้ได้

จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะทำให้กลับมาทบทวนหลายอย่าง

ด้วยความที่รายการมีมานานถึงเก้าปี
ทุกอย่างนะครับมีเริ่มต้นก็ต้องมีการจบนะฮะ
และเราก็อยากจะจบในจุดที่อิ่มตัวแล้วก็สวยงามที่สุด
หลังจากนี้นะครับก็ค่อยคิดกันต่อไปว่าจะทำอะไรกันดี

แต่ทุกวันนี้แค่งานในโซเชียลก็เยอะมากพอแล้ว

จริงแล้วเนี่ยนะช่องทางอื่นเนี่ยก็มีช่องอื่นมีติดต่อทาบทามมาเหมือน

กับที่ไหนอันแน่แต่ต่อไปถ้ากับช่องอื่นจะเป็นในรูปแบบอื่นก็อาจจะไม่ใช่วูดดี้เกิดมา
คุย ทำไมพี่มัดทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่มาค่ะมองบนทำไมคะ ไม่ไม่วันนั้นเนี่ยดิฉันว่าเห็น
แวบๆนะ อยู่แถวพระรามสี่ อะไรอะไร อะไร อะไรที่ไหนคะอุ้ยเหรอฮะ แล้วแล้วแล้วเขาไปทำอะไรเขาไป นั่งไป สวัสดี ไป สวัสดีปีใหม่หรือเปล่าคุณแม่

มันไปพบนายนายเห็นก็บอกนาย

เอางี้เดี๋ยวก็รู้คุณผู้ชม
สุดท้ายเนี่ยมันก็จะออกมาในหน้าจอทีวีอยู่

เมื่อกี้ล่าสุด ล่าสุดก็มีคนบอก มีล่าสุดอัปเดต มีล่าสุดด้วย
ว่าคุณวูดดี้เนี่ยไม่จ่ายค่าเช่าที่ สิบล้านขาดทุนสิบ ช่องเก้า

ก็วูดดี้เขาโอ้โหไปรำแก้บนขนาดนั้นเขาบอกเขามีเงิน

เขาเลย ไปรำแก้บน เพราะฉะนั้นสิบ ล้านเขาจ่ายอยู่แล้ว เขา เลยไปรำบน อ๋อ

โทอีง่าว ตรงไหน

ไม่ใช่ตลาดสดอะไรอันแรกก่อน

ก็อยู่ช่องสามค่ะ
นี่ไงเห็นไหมล่ะ เออ จบ แล้ววูดดี้

หลุดกับใครเมื่อวานยังมีภาพกับพี่วุ้น

มีภาพหลุดนะกอดกับสาวที่ทะเล

เป็นภาพปะโถเอ้ยภาพ

ที่ทะเลจะบ้าเหรอชาคิดก็เลยออกมาบอกว่า ถ่ายละครหรือ

เรื่องแฟนเก่า ก็พยายามกัน
เข้าใจกันหน่อยนะ อ๋อใช่ภาพนี้เป็นภาพรุ่นแฟนเก่า เขาบอกว่าไงรู้ป่ะ
กิฟซี่ เดี๋ยวฟ้องนะ จริงเหรอ เขาพูดอย่างนั้นเหรอคะ เขาบอกเดี๋ยวฟ้องนะ ไม่มีหัวเราะ

ที่ผ่านมาผมก็อยู่ของผมเฉย

ขุดออกมาก็รู้อยู่ว่ามันไม่จริง
ผมว่าพวกเราก็เข้าใจอยู่แล้ว

แต่ที่เกรงใจกันนิดนึงก็ดีนะ

รู้ตอนนี้ก็ไม่ได้แข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
บขอบอกไว้ก่อน

จะเป็นปริศนาของดาวินชี่ก็ได้นะ
เกมถอดรหัส เอามาเล่นใช่ไหม

ก่อนหน้านี้มีข่าวค่ะคุณโบวี่ก็มีข่าวกับพี่ชาคริตไป
ทีนี้เขาก็ออกมาเปิดตัว

กับคุณโอมอิทธิศักดิ์มาได้สักระยะหนึ่งแล้ว

ยืนยันว่าคุณโอมเนี่ยเขาแมนเต็มตัว
มีเพื่อนเก้งกวางช่วยสแกนเรียบร้อย

ที่เขาบอกว่าเปิดตัวของคุณโอมเนี่ย
เพื่อจะเป็นตัวหลอกหรือเปล่าจริงเขาบอกว่า

จริงเขาบอกว่าไม่ใช่เขาก็เป็นผู้ชายนะ

แองจี้นี่ก็แมน เดี๋ยวก่อนนะเขาบอกว่าเป็น
ค่ผู้ชายเป็นผู้ชายแรดหมายถึงอะไรผู้ชายแรด เป็นผู้ชายที่แบบว่าแสดงออกแล้วแบบเล่นมีคำพูดจาเหมือนกับเก้งกวาง
เดี๋ยวก่อนนะ
มันจะเป็นอะไรก็ช่างมันเถอะขอให้มันเป็นคนดีแล้วกัน นี่เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนี่หายังไม่ เอาไปดีกว่า

ตอนนี้ผมจะ ผมจะแพร่ ไปโรงพยาบาลเลยไป
ถ้าแพทย์กลางรายการแล้วนะ ท่านก็ต้องไปโรงพยาบาลนะวันนั้นลาแล้ว